ไปดูวันนี้มีเรื่องน่ายินดีของคุณปอยตรีชดา

ใช่เนาะเขาเรียกว่าจัดงานเลี้ยงสละโสดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
โดยเหล่าคนบันเทิงทั้งในวงการนอกวงการ
ไปร่วมแสดงความยินดีกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ
โดยคุณปอเองเขาเปิดเผยว่าเขาบอกว่าพอเห็นพี่โอ๊คปุ๊บเนี่ย
ปอยรู้เลยว่าที่พี่โอ๊คพูดกับปอยแม้หลายคน

แล้วทำให้ปอยรู้สึกว่าคนคนนี้แหละคือคำตอบของชีวิต
ซึ่งปอยพูดกับพี่โอ๊คเมื่อไม่กี่วันว่า
อยโชคดีมากโชคดีกว่าผู้หญิงที่ได้แต่งงานกับเจ้าชายอีก
อยโชคดีมากที่พี่โอ๊ครักปอยทำทุกอย่างให้ปอย
สิ่งที่พี่โอ๊คทำให้ไม่ว่าจากเป็นหรือจากตาย
ก็ไม่เสียดายชีวิตที่เกิดมาแล้วนี่คุณปอยบอกแบบนี้

ตอนนี้เป็นคุณปอยตรีชดาหงหยกนะนะ

โหดูครับ มีเสียงแม่น้ำ อ่า ขวัญจะต้องรู้สึกรู้สึกเสีย
แต่กลับกลายเป็นสิ่งที่พี่โอ๊คพูดเนี่ยเป็นคนที่มีเหตุผลแล้วก็ทำให้ปอยรู้สึกว่าคนคนนี้คือคำตอบของของชีวิต แล้วปอยอะก็ปอยเคยพูดกับพี่โอ๊คว่า พูดกับพี่โอ๊คเมื่อเมื่อไม่กี่วัน
ผู้หญิงที่ได้แต่งงานกับเจ้าชายอีก พลอยได้แต่งงานกับพี่โอ๊คเนี่ย

แล้วปอยขอบคุณพี่โอ๊คที่ที่พี่โอ๊ครักปอย
แล้วก็ทำทุกอย่างให้ปอยปอยไม่ปอย

สุดยอด ยินดีกันทั้งคู่ด้วยนะ ยินดีด้วย
ขอให้ครองรักกันยาวนานนะคะ

ถูกต้องเพราะว่าเห็นไปลองชุดแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะชุดมันก็เหมือนวันที่หนึ่ง สวยมากเลย

ชุดบ้าบ่ายาไหม บ้าบ่ายาหยา
ใช่ไหม เป็นชุดแบบเหมือนเป็นชุดพื้นเมือง

ดิฉัน ดิฉันยิ้ม อันนี้คือยิ้มยิ้มหรือโบฮะ

ยิ้ม ยิ้มจนแบบว่ารู้สึกปวดกรามมาก
ยิ้มสูงมากนะฮะ
ดีใจกับน้องจริงๆอะ เออเขา ครับผม

พลังแห่งความรักมันเป็นพลังที่ที่วิเศษสุดเลยนะ

ตามไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ดิฉันไม่เลิกดิฉันไม่เลิก ถึงแม้ว่าจะจะ เนาะ พลังเนอะ
เราไม่ต้องไปมองว่ามันจะต้องดี
ในมุมที่เรามีประสบการณ์มาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จำเฉพาะนาทีของการที่ดีๆเอาไว้สิ
แล้วก็เปิดอ่านไปหน้าแรกโอ้ยมันดีมากเลย
จนกระทั่งไปถึงหน้าที่มันแบบเริ่มจะไม่ดีแล้ว
เราก็หยุด อ่าแล้วก็เปลี่ยนเล่มใหม่ อ่า

โลกใบนี้มันต้องอยู่ในแอปแล้ว ข่าวใส่ไข่ สด